เหตุผลในการที่ต้องออกมาเรียกร้องออกมาเคลื่อนไหวออกมาชุมนุม
ค่ะ เอามันมีเหตุผลแบ่งเป็นแบบไหนอะไรยังไง
หรือว่าตัวของนายกพลเอกประยุทธ์มันมันแบ่งแบบไหนอะไรยังมีเรื่องอะไรบ้าง

สองส่วนหลักก็คือส่วนแรกเนี่ยเราต้องการชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลของประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
ไม่ได้เป็นตัวแทนของประชาชนที่ ที่ดีพอ ที่เหมาะสมพอ
ทีนี้เนี่ยหนึ่งคือความไม่ชอบทำของรัฐบาลชุดนี้ใช่ไหมคะ
ที่เขาไม่สามารถที่จะเป็นตัวแทนประชาชนในเวทีโลกได้
มันมีผลกระทบต่อเนื่องถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆ
มีผลต่อเนื่องต่อทรัพยากรที่แย่งชิงจากพี่น้องไป
เป็นการพูดคงพูดคุยกับนายทุนมานานแล้วแหละ ถึงได้มีการออกโครงการนี้ออกมานะคะ
มันไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นแต่ว่าผลกระทบในระยะยาวเนี่ยมันเกิดกับพี่น้องประชาชนจริง
เพราะว่านโยบายตัวนี้พี่น้องประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมเข้าไปคิดเห็น
หรือว่าแสดงความคิดเห็นหรือว่าเข้าไปคัดค้านอะไรเลยสักอย่างเดียว
ข้อเท็จจริงฝั่งภาคพี่น้องประชาชนเนี่ยมันไม่ได้ถูกหยิบยกเข้าไปในการดำเนินการนโยบายนี้เลย
ใช่ค่ะ เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน แล้วก็เศรษฐกิจสีเขียวค่ะ
ดูเหมือนจะดีแต่ว่าเนื้อในแล้วเนี่ย
ด้วยตัว คนที่กำหนดนโยบายนี้ออกมาไม่ได้มีประชาชนอยู่ในนั้นเลย
ไม่ได้มีพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่และได้รับผลกระทบจริงอยู่ในการออกแบบนโยบายชุดนี้เลย
มีเพียงแค่กลุ่มของรัฐบาลแล้วก็กลุ่มของฝั่งภาคในทุนเพียงเท่านั้น
คือกับคณะกรรมการของบริษัทใหญ่ทั้งหลาย
ที่เป็นบริษัทที่ก็มีข้อพิพาทกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่มาโดยตลอด
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งคือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ไม่เชื่อมั่นในนโยบายนี้ด้วยค่ะ
การเอาพื้นที่ไปปลูกป่าไปไปปลูกป่า แล้วก็ขายคาร์บอนเครดิตให้กับนายทุนโดยรัฐเองเนี่ย
ตัวนี้เนี่ย นโยบายคาร์บอนเครดิตดีนะคะไม่ใช่ไม่ดี
แล้วก็กำลังจะเริ่มมีการรายงานคาร์บอนเครดิตในปีหน้า
แล้วก็จะมีการ ซื้อขายและชดเชยกันในภายหลังหลังจากนั้นเนาะ
แต่ทีนี้รัฐบาลไทยอะค่ะได้ทำการแย่งชิงพื้นที่จากประชาชน ตั้งแต่นโยบายทวงคืนผืนป่า ตั้งแต่ยุคคสช.
แล้วจะเอาพื้นที่ตรงนี้เนี่ยไปปลูกป่า เพื่อ ขายคาร์บอนเครดิตให้กับนายทุน
ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วรัฐสามารถที่จะให้ประชาชนเนี่ยเป็นเจ้าของพื้นที่และเป็นผู้ขายคาร์บอนเครดิตเองก็ได้
แต่อันนี้คือมันไม่ใช่ในรูปแบบนั้นค่ะ
เราเคยได้เรียกร้องเคยได้เรียกร้องมาก่อนไหม
ไม่ค่อยได้รับความสนใจมากนักประชาชนหลายคนก็ไม่ค่อยรับทราบ
ไม่ค่อยรับรู้เนอะแล้วก็ ด้วยความที่มันไม่ได้มีแค่รัฐบาล
เป็นคู่ขัดแย้งแต่ก็มีกลุ่มนายทุนด้วยที่โดยปกติแล้วอะค่ะ
เมื่อไหร่ที่มีการพูดถึงประเด็นเชิงทรัพยากรแบบนี้พี่น้องชาวบ้านมักจะ
ถูกกดดันด้วยทั้งรัฐและในทุนในพื้นที่อย่างเช่นการถูกล้อมบ้าน
การถูกกดดันไม่ให้ไปพูดไปยื่นร้องเรียนหรือใดต่าง
แล้วรัฐเองก็เป็นส่วนหนึ่งในการเมินเฉยต่อข้อเรียกร้องของพี่น้องประชาชน
ที่เคยยื่นออกไปด้วยเหมือนกันซึ่งตรงนี้ก็เลยทำให้เอ่อ
เราถึงให้ความสำคัญกับครั้งนี้เป็นอย่างมากค่ะมันเป็นจุดร่วมที่ดีที่เราจะได้ดึงประเด็นเหล่านี้
มาสู่สาธารณะแล้วก็ให้เหตุผลความจริงร่วมกันว่าพี่น้องประชาชนกำลังเจออะไรอยู่
ภูมิภาค เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง